ช่วงนี้พาไปดูหนุ่มแจ๊สของเรากันหน่อยนะ

มาพร้อมกับคำคมที่ฝากไว้ให้คิด
จะเป็นยังไงค่ะไปติดตามกันค่ะกับช่วง

เคยได้ยินอัปเปล่าชีวิตอยากปังก็ต้องฟังไลฟ์โค้ช
แม่สมัยนี้อารมณ์อะไรก็ต้องใส่คำคมนะคะนะคะ
เนี่ยล่าสุดเลยกับพี่บอลเชิญยิ้มและแจ๊ดล้านห้า
ยแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนี่แหละค่ะ
พี่แกฝากไอเดียการใช้ชีวิตมา
แต่ฟังไปฟังมาไม่รู้บ่นหรือกร่นด่าใคร
วัยรุ่นทุกคนที่กำลังใช้ชีวิตอยากสร้างตัว
ฟังคำคมจากพี่แจ๊ดในการสร้างตัวใช่ครับ
อยู่บ้านเมียก็ด่า ออกมาจ่าก็จัด
อยู่บ้านเมียก็ด่า ออกมาจ่าก็จับ

โดนแน่ มีผัวช่วย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง

งานนี้มีสะดุ้งแรงเจอไลฟ์โค้ชแจงเมียรักทักไลฟ์โค้ชแจ
มีคดีซื้อเสื้อล้านห้าสงสัยต้องเปลี่ยนคำคมซะแล้วละว่าอยากมีชีวิตอยากคิดสู้เมีย เจาะแจ๊ริมจอ นะคะนั่น แหละค่ะแล้วจะ ค่ะ